หลายคนถามว่าใช้เครื่องยี่ห้อไหนดีอะไรยังไงดีช่วยกันคิดหน่อย
แล้วก็บอกว่าไอ้เครื่องฟอกอากาศขายหมดเกลี้ยงหาซื้อไม่ได้นะครับ
สถานการณ์ปัญหาฝุ่นละอองขนาดเล็กตอนนี้ทำให้หลายคน
ก็ต้องหันมาสนใจเรื่องของสุขภาพ

ล่าสุดมีการโพสต์และข้อความในทวิตเตอร์
ขายดีจนหมดทุกรุ่น
พร้อมแจ้งว่าจะมีสินค้ามาลงอีกครั้ง
ในช่วงเดือนกุมภาพันธ์คือเดือนนี้แล้วนะฮะ
เช่นเดียวกับอีกรายหนึ่งได้โพสต์ลงทวิตเตอร์บอกว่า
เครื่องกรองอากาศขายหมดทุกยี่ห้อทุกห้าง

ก็ยอมรับว่าตอนนี้ยอดขายเครื่องฟอกอากาศ

เติบโตกว่าในช่วงปกติมากกว่า สามถึงสี่ เท่า
จากประชาชนกังวลต่อสถานการณ์ฝุ่นละอองขนาดเล็กที่เกิดขึ้น
แต่ก็ยืนยันว่าขณะนี้ได้นำสินค้ามาเติมเรื่อย
เพื่อให้เพียงพอต่อความต้องการในทุกสาขาแล้วนะครับ
รวมถึงเรื่องของการควบคุมราคาไม่ให้ขึ้นสูงนะฮะ
ขณะที่นายจักริจกิรติโชคชัยกุลผู้อำนวยการใหญ่อาวุโส
บอกว่าเครื่องฟอกอากาศขายดีมาตั้งแต่ช่วงต้นเดือนมกราคม

โดยเฉพาะยอดขายในสาขากรุงเทพขายดีมาก
ผู้ผลิตต้องนำสินค้ามาเติมให้

เพราะผลิตภัณฑ์ชนิดนี้ต้องนำเข้าจากต่างประเทศ
ต้องมีการสั่งสต๊อกสินค้าเพิ่มมากขึ้นกว่าเดิมถึงสิบเท่า
ปัจจุบันเครื่องฟอกอากาศจำนวนกว่า สิบ แบรนด์
ซึ่งมีราคาเริ่มต้นตั้งแต่ หนึ่งหมื่น บาทไปจนถึง สามหมื่น บาท
ไม่มีแล้วนะคุณ แทบจะไม่มีขายแล้วนะครับ

ดังนั้นประชาชนไม่ต้องกังวลว่าเครื่องฟอกอากาศจะขาดตลาดนะครับ
ซึ่งนอกจากเครื่องฟอกอากาศที่ขาดตลาดแล้วยังพบว่าประชาชนบางส่วน
ก็เริ่มทยอยซื้อแผ่นกรองอากาศที่ใช้กับเครื่องปรับอากาศเพิ่มมากขึ้น
แต่ยังไม่ถึงขั้นสินค้าขาดแคลน
เพียงพอต่อความต้องการของประชาชนเช่นกันนะครับ
รวมถึงเรื่องของการล้างองค์ล้างแอร์เนี่ย
แต่ละบ้านเริ่มให้ช่างเข้ามาล้างแอร์กันมากยิ่งขึ้นแล้วนะครับ